มาดูเรื่องราวกระทบกระทั่งบนท้องถนนกันบ้างนะครับ
คราวนี้เป็นเรื่องของโชเฟอร์แท็กซี่หัวร้อน
คุณหยิบอาวุธลงมาขู่คันข้างหน้าด้วยนะฮะ
จะเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ
เกิดอะไรขึ้นฮะมีทั้งด่ามีทั้งท้าทาย

เหมือนหยิบอาวุธออกมาคุณนะฮะ
นี่แหละครับรถเก๋งคันสีขาว
กับรถแท็กซี่คันออกสีส้มนี้นะฮะมีปัญหากัน

คือรถทั้งสองคันจริงเขาจอดต่อกันข้างถนนนะคุณนะ
คือรถสีขาวจอดข้างหน้าผู้ชายเป็นคนขับจะรอรับแฟน
ส่วนรถแท็กซี่จอดด้านหลังนะครับ
แล้วทีนี้ฮะรถแท็กซี่เขาก็รับผู้โดยสารเสร็จ
เขาก็จะขยับเดินหน้าออกไงคุณ
จะออกจากแถวฟุตบาท
แต่ทีนี้เขาบอกว่ารถสีขาวขวาง
แท็กซี่เขาเลยเหมือนให้เพื่อนแท็กซี่อีกคันเนี่ย
บอกคนขับรถสีขาวให้หน่อยว่าขยับหน่อยขยับหน้าหน่อย

ปรากฏว่าคนขับรถเก๋งสีขาวเขาก็ขยับหน้าให้นิดหนึ่ง
แล้วรถแท็กซี่คันสีส้มคันนี้เขาก็ออกได้คุณ
แต่ปรากฏเขาออกมาแบบไม่พอใจ
เหมือนประมาณว่าคนขับรถสีขาวทำไมขยับให้เขาน้อยจัง
ก็เลยเปิดหน้าต่างด่าแล้วก็โวยวายกันนะครับ
ทีนี้ก็เป็นการเถียงกันแหละว่าเอ๊ะทำไมไม่ขยับ
คนขับรถเก่งสีขาวบอกก็ขยับแล้วไงพี่พี่ก็ออกได้นี่ไง
คนขับแท็กซี่บอกอ้าวก็ผมใส่แว่นเนี่ยผมก็มองไม่ชัดหรอก
คนขับรถเก๋งสีขาวบอกพี่ใส่แว่นดำ
พี่ก็มองไม่เห็นชัดสิพี่ขยับออกได้เนี่ยผมก็เว้นระยะให้พี่แล้วนะฮะ
กลายเป็นเรื่องเป็นราวเปิดหน้าต่างเถียงกันไม่พอ
ก็ลงมาหยิบเหมือนเป็นอาวุธลงมาเคาะที่รถคันสีขาวคันนี้ด้วย
เป็นเหตุการณ์ที่แฟนของคนขับรถเก๋งสีขาวถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาสักประมาณบ่ายสามโมงสามนาที
ของวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาบริเวณถนนราชบูรณะ
เลยราชบุรณะซอยแปดมาสักประมาณแค่ห้าเมตรนะครับบริเวณทางม้าลายนะฮะ
ทีนี้คนขับรถคันสีขาวแล้วก็แฟนเนี่ย
ก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สนบางคอแหลมรอเจ้าหน้าที่ดำเนินการ
ถ้าไม่คืบหน้าจะไปร้องกรมการขนส่งทางบกเองนะครับ
แล้วก็มีการแจ้งเบาะแสว่าคนขับรถแท็กซี่คันสีส้มเนี่ย
อยู่แถวบางพึ่งพระประแดงนะครับ
พร้อมข้อความว่าห้าวจัดเตรียมกระเช้าได้เลย

เพราะว่าถ้าโดนแจ้งความแล้วมีหลักฐานชัดเจน
ตำรวจเรียกแล้วก็ต้องมีการขอโทษขอขมากัน
ก็จะเอากระเช้ามาขอโทษกันแล้วบอกว่าอะไรนะคุณนะ
ระงับอารมณ์ไม่อยู่รู้เท่าไม่ถึงการ

อันนี้เขาเอามาแชร์กันว่าอย่าหัวร้อนกันเลย
เดี๋ยวจะมีเรื่องมีราวถึงชีวิตได้นะครับ